ลุงคนหนึ่งเลี้ยงหมูป่าตัวเบอร์เรอนะคุณผู้ชมเลี้ยงตัวเล็กเลยนะ

เสียเลยครับเสียชีวิตเลยครับ

เหตุไม่คาดฝันครั้งนี้เกิดขึ้นที่บ้านพักในพื้นที่ตำบลอ่างทอง
นี่คือศพของคุณตาอำนวยครับ

มีแผลขนาดใหญ่สองแผลครับบริเวณขาหนีบ
แล้วก็มีรอยเลือดกองใหญ่เลยนะบนพื้น
เบื้องต้นก็ตำรวจให้ทีมกู้ภัยส่งศพของคุณตาอำนวย
ไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลกำแพงเพชรก่อน
ญาติของคุณตาอำนวยเล่าให้ฟังว่า
อำนวยแกอยู่บ้านลำพังอยู่คนเดียว

แกไปซื้อหมูป่าพันผสมมามาเลี้ยงไว้ตัวหนึ่งนะ

หลายเดือนผ่านไปหมูก็โตขึ้นดิ
หมูป่าก็ตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น

น้ำหนักตัวเกือบร้อยกิโลกรัม โอ้โห
แล้วมันมีเขี้ยวยาวโผล่มาสองนิ้วครึ่ง

ไม่มีใครกล้าเข้ามาในบ้านของคุณตาอำนวย

จะไล่ต้อนในหมูป่าตัวนี้เข้าเล้า
แล้วไปโดนควิดเอาแล้วโดนกัดขย่ำด้วยจนบาดเจ็บ
จากนั้นก็เลยเดินไปบอกเพื่อนบ้านให้ช่วยตามญาติมาดูหน่อย
ก่อนสุดท้ายเนี่ยตาอำนวยก็หมดแรงแล้ว

หลังเกิดเหตุชาวบ้านก็ช่วยกันออกตามหาหมูป่าตัวนี้นะ
จนพบว่ามันนอนอยู่ในเล้ามันดุร้ายด้วย
มันจะพุ่งเข้าใส่ชาวบ้านก็ต้องหนีกระเจิง
มีชาวบ้านคนหนึ่งเอาปืนยิงสวนปั้งปั้งสองนัดเรียบร้อยเลยฮะ

ส่วนคุณตาอำนวยก็เสียชีวิตเหมือนกัน